บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

วันนี้พบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะมาเติม
แซ่บมื้อบ่ายกันกับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ
หลายคนตกใจเอ๊ะใครนี่ใช่เชอรี่หรือเปล่า

เอาล่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

วันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ
คือไปป่วนเพื่อนที่โรงเรียนหรือเปล่าหรือว่ายังร้องงอแงอยู่หรือเปล่า
นั่นน่ะสิหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะหลังจากปรับตัวเข้ากับโรงเรียนได้เป็นอย่างดี
มะลิก็ดูจะแฮปปี้กับการทำกิจกรรมของตัวเองแบบสุดไปเลย
ทั้งร้องเพลงชาติโถยเดโลยโมยเคยฟังเปล่า
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการนะคะเล่นกับเพื่อนด้วย
แต่ระดับลูกพี่ลิสักอย่างจะมีแต่เรื่องธรรมดาธรรมดาก็ดูว่าจะขาดสีสันไปสักหน่อยนะคะ
เพราะนางฟ้าตัวน้อยเธอก็มีวีรกรรมแสบใช่ย่อยเหมือนกัน
แต่งานนี้พี่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ว่าน้องมะลิจะเป็นหัวโจกประจำโรงเรียน

เป็นแค่มุมน่ารักของเด็กวัยนี้ก็เท่านั้นเองค่ะ
เรื่องความแสบมาได้ทุกวันเลย

ชวนเพื่อนอนุบาลสามมามั่ง
ชวนมาแบบมาเคาะประตูของครูบ้างค่ะ

ก็ค่อยเปิดประตูแล้วขึ้นไปนั่งเก้าอี้ครู

ไม่หัวโจทย์แต่ว่าชอบชวนเพื่อนเล่น

น่าจะเป็นตามวัยเพราะว่าเพื่อนเขาก็โอเคค่ะ

เวลาเราแอบดูแล้วก็ทุกคนก็เล่นกับเขา
ส่วนที่แม่โบโพสต์คลิปสุดซึ้งนะคะ
ตอนที่น้องมะลิกำลังดูวีดีโอประมวลภาพพ่อปอ
ระหว่างที่ทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

ก็มีเหล่าแฟนคลับของสองแม่ลูกนะคะ
แห่กันไปคอมเมนต์เศร้ากันอยู่ไม่น้อยเลย

ลูกสาวยังคงเรียกหาพ่อปออยู่เสมอ
แต่สำหรับตัวเธอนั้นผ่านช่วงเวลาที่อ่อนแอมาได้แล้ว

ที่จะทำทุกวันอย่างดีที่สุดค่ะ
เพลง
บางครั้งเขาเดินมาเขาจะชี้ไปที่รูปพี่ปอน
พ่อพ่อมันไม่เศร้าแล้วนะคะ
มันเกิดความรู้สึกมันรู้สึกดีอะค่ะ
ที่ว่าเขายังไง
แม้กระทั่งวันนี้เขาอาจจะยังไม่รู้เรื่อง
แต่สิ่งที่เขาจำได้ก็คือพี่ปอเป็นพ่อของเขา
บางคนคอมเมนต์มาหกเจ็ดบรรทัศน์อย่างนี้
ก็ขอบคุณสำหรับ ทุก ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจริงนะคะ
โบได้อ่านทุกข้อความนะคะ
แฟนคลับเขาเหนียวแน่นหนึบนะน้องมะลิเนี่ย
ลูกพี่ลิก็คือลูกพี่ลิแหละ ถูกต้อง